กันที่เรื่องของสุขภาพหกปีที่แล้วถ้ายังจำกันได้เนี่ย
พี่โจอี้บาซูแกป่วยใช่ไหมหลายคนส่งแบบกำลังใจกันเยอะเลย
อาการก็คือเส้นเลือดในสมองตีบนั่นเองนะคะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงมากเลย
แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด

ให้แฟนคลับของพี่โจอี้แล้วก็วงบาซูได้ทราบกันเกี่ยวกับอาการป่วยของพี่โจอี้
ตอนนี้อาการดีขึ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โจอี้เองก็ได้อัปเดตเรื่องสุขภาพกับพี่ออนบันเทิงไทยรัฐของเรา
เกี่ยวกับอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบรักษามาตั้งหกปี
โจอี้บอกว่าพึ่งทั้งทางการแพทย์สมัยใหม่การแพทย์โบราณ
ที่เขาบอกว่าดีทั้งนวดฝังเข็มทำทุกทาง

ส่วนตัวพี่โจอี้เองนะคะบอกว่ากลับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิหารในชีวิตแล้วค่ะ

ทำให้กลับมาพูดกลับมาร้องมาเต้นได้

แต่ว่ากำลังใจมาเต็มจริงค่ะ

ได้กลับมาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่พร้อมหน้าพร้อมตาครบวงบาซู
จะเป็นจริงหรือเปล่าไปฟังพี่โจอี้ค่ะ

เมื่อก่อนเนี่ย สองปีแรก พูดไม่ได้เลย พูดพูด
พูดเร็วไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เลย

จริงมันคิดหลายอย่างมาก
คือเรื่องราวต่างเยอะแยะ
จนทำให้เราไม่สามารถอยู่ได้
เหมือนประหารก็จริงด้วยนะ
แต่ว่าด้วยกำลังใจเราแล้วด้วย
เราก็สู้เกินที่จะขอบคุณนะครับ

ซึ่งคอนเสิร์ตใหญ่นะคะที่พี่โจอี้และวงบาซู
จะขึ้นเวทีร่วมโชว์แบบพร้อมหน้าพร้อมตา
โจอี้เดบบี้กำปั้นในรอบเก้าปี
เขาจะขึ้นโชว์พร้อมกับเหล่าศิลปินยุคเก้า
ที่พวกเราคิดถึงกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ

เสาร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้แล้ววันมรืนนี้แล้ว
ส่งแรงเจียแรงเชียร์แรงใจ
ให้กับพี่โจอี้บาซูของเรากันด้วยนะจ